แก๊งขอทานจีนเอาจริงยิ่งสาวก็ยิ่งเจอ
แล้วพอฟังข่าวนี้ดูข่าวนี้นะมันทำให้เรารู้สึกว่า
เอ้าคนที่เราให้เงินไปขอทาน
เราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเป็นแก๊งชาวจีนหรือเปล่า
โอ้โหนี่กลายเป็นว่าจากที่เราใจบุญ
อยากจะให้ทานทำบุญทำทานกลายเป็น
จะไปสนับสนุน แก๊งที่ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ใช่
คือบางทีเอาความพิการมาเป็นสิ่งที่เป็นจุดขาย
แล้วทำให้เราสงสารเราหยอดเงินเราหยอดเงินบริจาคไป

จริงก็ได้ตังค์วันละหมื่นเรายังทำงานยังไม่ถึงเลยอะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ
แล้วมันได้เห็นเลยมุมที่เราเห็นว่าคนเขานั่งขอทานอยู่เนี่ย

ช็อตแรกที่เห็นนี่คือเห็นตรงนี้นะ

แล้วเดินไม่ได้ถูกไหมต้องถัดไปกับพื้น

แล้วก็เดินเข้าร้านสะดวกซื้อเข้าไปซื้อของน่ะ
เดินโทรศัพท์ด้วยนะ

คุณผู้ชมนี่คือลายล่าสุดเลย

โอ้โหแล้วก็เห็นตรงตลาดแถวรัฐกระบังคุณผู้ชม
คือหน้าเขาเนี่ยก็เป็นแผลเหมือนแบบถูกน้ำกรดสาดนี่แหละค่ะ

ตอนแรกที่เห็นคือนั่งพับเพียบถือแก้วพลาสติกแบบนี้ใช่ไหม
แต่พอรู้ปั๊บว่าโดนแอบถ่าย
เพราะว่าตอนใส่หมวกสวมแมสแล้วเดินอยู่ในตลาดนี่
เอาจริงนะคนที่เดินสวนผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้
ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้หรอกว่านี่คือขอทาน

หลังจากนั้นก็ขึ้นสองแถวไปอย่างรวดเร็ว
นี่แหละค่ะพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปนี้ได้

คุณกันจอมพลังแล้วก็คนที่แจ้งข้อมูลเนี่ยนะ
เอาคลิปนี้ส่งให้กับผู้กำกับที่จราเข้น้อย
ให้ชุดสืบไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้ซิ
สงสัยไงใช่แก๊งเดียวกับกลุ่มขอทานจีนหรือเปล่า

พลเมืองดีเขาบอกแบบนี้ว่าสังเกตอยู่นะ
ผู้ชายคนนี้ก่อนจะไปนั่งขอทานเนี่ย

แล้วก็ตอนที่เดินหนีเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาคุยเหมือนกับโทรบอก
เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วคือคือเหมือนกับคงโทรแจ้งว่า

แล้วเห็นว่าขอทานคนนี้อยู่ที่ตลาดนี้มาสองเดือนกว่าแล้ว
ส่วนข้อมูลเรื่องรายได้ของขอทานคนนี้เนี่ยคาดว่าอะ
ลองคำนวณเล่นนะนั่งขอทานวันละหกชั่วโมง
ได้เงินไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนค่ะ

มันจะเกี่ยวกับแก๊งขอทานจีนก่อนหน้าที่จับได้ไหม

เขาขึ้นไปขึ้นสองแถวกลับเองค่ะ

ตลาดระแวกนี้หนูเห็นจากคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเจอเหมือนกันค่ะ

ที่พี่แก๊ปเขาบอกหนูว่าเหมือนเห็นผู้หญิงคนเสื้อเหลืองพามาค่ะ
ผู้กำกับเนี่ยนะคะหลังจากที่ได้รับเรื่อง
ก็สั่งการให้ชุดสืบไปตรวจสอบ
แต่ว่าได้รับแจ้งว่าไม่เจอตัวแล้ว
เขาไปแล้วตั้งแต่พลเมืองดีเห็นแล้วไง

อาจจะเขารู้ตัวแล้วนะ
แล้วคงถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วเปิดทีวีได้ดูข่าวตัวเองเนี่ย
น่าจะไม่กลับมาที่ตลาดเดิมแล้วค่ะ
แต่กำชับให้ฝ่ายสืบสวนคอยจับตานะ
นอกจากนี้เชื่อว่าขอทานอาจจะย้ายมาจากพื้นที่กลางกรุง
เพราะว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้แถวรัฐกระบัง

ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องคดีขอทานจีน
คุณกันจอมพลังบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ
พบข้อมูลแล้วมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน
ก็อยู่ตามย่านแบบหัวเมืองย่านธุรกิจ
ตอนนี้จับได้อะจับได้หกคน ส่วนกลุ่มที่จับไม่ได้บางรายเนี่ยคือขึ้นรถไฟฟ้าหนีไปขึ้นรถเมล์หนีไป หรืออาจจะมีคนช่วยอยู่
หลังเรื่องนี้ก็เหมือนกันก็ต้องตามกันต่อนะคะ แล้วคุณกันจอมพลังเนี่ยนะคุณผู้ชมพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งนะ

กับรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาด้วย
คุณผู้ชมฮะเป็นที่ตั้งคำถามว่า
ที่ขบวนการขอทานคนจีนเข้ามาได้เยอะเนี่ย
ดำเนินมาตั้งแต่กันยายนไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย
เมื่อวานนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์อย่างนายวราวุฒิศิลปะอาชา
ก็เผยถึงความคืบหน้าการร่วมตรวจสอบแก๊งขอทานจีนพิการ
ที่เจอในหลายพื้นที่ย่านการค้าในกรุงเทพ
ท่านวราวุฒิบอกกำลังตรวจสอบว่าเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่
แต่ยอมรับว่าหลายรายสอดคล้องกัน
เช่นพวกแผลบนใบหน้าที่เราเห็นกันทุกคนคุณผู้ชมคล้ายกัน
แล้วก็อวัยวะมือแขนพิการ
รวมไปถึงการแต่งกายในชุดนักศึกษาด้วย
ส่วนการเข้าไทย ของชาวจีน กลุ่ม นั้นเนี่ยมีการ ถูกตั้ง คำถาม ว่า อยู่ ใน ชุดนักเรียนนักศึกษานะครับ แล้ว ก็มี ลักษณะ
ที่ลักลอบเข้ามาเยอะเนี่ยใช่หรือเปล่าก็เลยมาเป็นมิจฉาชีพ
เรื่องนี้รัฐมนตรีวราวุฒิจะตอบอย่างไรลองฟังดูครับ
ครับ จะวีซ่าฟรี
หรือไม่ฟรีนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพาสปอร์ตหมดอายุอย่างไร
ว่าเจ้าหน้าที่มีการ ได้ตรวจสอบนะครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนว่าเข้าเมืองมาได้อย่างไร
ถ้าหากว่าเจอลักษณะบุคคลที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร
ต้องสงสัยคงจะต้องมีการตั้งคำถามกันก่อน

เรื่องนี้คุณกันจอมพลังเขาถามเลยนะครับ
เลยว่าท่านได้ทำการบ้านหรือเปล่า
แล้วคุณกันจอมพลังก็ยังเปิดหลักฐานให้ดูอีกครั้งว่า
พาสปอร์ตแก๊งขอทานแต่ละคนยังไม่หมดอายุ
ดังนั้นวีซ่ายังมีผลอยู่แน่นอน

ก็เลยทำให้คุณกันเขาอยากรู้ว่าไปฟังมาจากไหน
ที่ผ่านมาคุณกันบอกว่าเคยพยายามโทรหาท่านรัฐมนตรีแล้ว

เอาข้อมูลจากไหนว่าคนพวกนี้เข้ามาโดยพาสปอร์ตหมดอายุครับใครให้ข้อมูลท่าน นะครับ นะ ผมเนี่ยพยายามที่จะประสานให้ข้อมูลท่าน

ติดต่อ หลายท่าน
ก็เหมือนจะยากในช่วงที่มีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้
แต่ไปหาข้อมูลก่อนพูดดีไหมครับ

คาดว่าสัปดาห์นี้แหละคุณผู้ชมไม่ต้องรอนาน
เขาจะสรุปข้อมูลว่าเข้าข่ายหรือไม่นะครับ
คุณกันตอนแรกบอกว่า ผมไม่ได้อยากโจมตีนะ